ทำบุญด้วยขยะที่สามารถเอาไปทำการรีไซเคิลได้
ได้บุญเหมือนกันเขาเรียกว่ากองผ้าป่าขยะรีไซเคิล
นี่แหละครับงานนี้ครับที่ศูนย์กายภาพบำบัดชุมชนทรัพย์สินเทศบาลเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองนะครับ
เมื่อวานนี้เองทางหน่วยงานราชการจังหวัดอ่างทองเขา
ร่วมกันกับเหล่าบรรดาตัวแทนชาวอ่างทองจากเจ็ดอำเภอ
เรียกได้ว่าก็มากันทั้งอำเภอเพื่อเธอ
นี่มาถือเป็นคนถุงสองถุงเลยนะคะ
ใช่ครับก็เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อสืบสารวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม
แล้วก็ที่สำคัญช่วยกันลดปัญหาภาวะโลกร้อน
เป็นยังไงอยากให้ดูหน่อยเพราะว่ามันสนุกจริงเลยนะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยเมื่อสักครู่เต้นเนี่ยนี่คือเหล่าบรรดาตัวลูกนะครับ

ส่วนตัวแม่เนี่ยก็คือน้องใบตองนี่แหละครับ

ไปเสี่ยมสอน เสี่ยมสอนให้น้องเหล่านี้เต้นกันสนุกสนานจริง
รักจะตายเด็กเขาเต้นเขามีความสุขนะคะคุณ
ครับส่วนที่เห็นอยู่นี้นี่คือ
เหล่าบรรดาผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมกันบริจาคขยะ
โดยมีขยะเท่าไหร่ก็ขนกันมา
มันไม่ใช่ขยับมงขยะเปียกขยะนู่นนี่นั่นมาทิ้ง
ขวดพลาสติก แบบนี้หรือว่าขวดแก้วต่าง
ก็นำมาบริจาคให้กับทางวัดแล้วก็นำมาบริจาคให้กับที่นี่

ขายจากขยะมาทำบุญถูกไหม
ครับนำเงินที่ขายขยะพวกนี้ไปได้เนี่ยก็เอามาทำบุญ

ถูกต้องถูกต้องเขาก็จะมีกล่องมาตั้งเอาไว้เพื่อรับบริจาค
เพื่อทำการคัดแยกขยะอีกทีนึง
เพราะว่าแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเวลาเขาเอาไปรีไซเคิล
กระบวนการวิธีการมันไม่เหมือนกัน
นี่แหละครับเขาถึงได้เรียกว่างานทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล
แน่นอนนะครับเงินที่ได้จะนำไปสนับสนุน
การจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับศูนย์กายภาพบำบัดชุมชนทรัพย์สิน
งานนี้ประชาชนเขาก็มากันเยอะไม่ได้นำขยะรีไซเคิลมาอย่างเดียว
ใครที่มีจิตศรัทธาก็จะร่วมกันบริจาคเงินด้วย
แล้วแต่จิตกุศลแล้วแต่ความสะดวกความพร้อมใครมีขยะก็หิ้วไป
ไม่มีใครอยากก็นำเงินนี่แหละถวายเป็นปัจจัยไปก็ได้
ก็ได้ไปทำบุญได้อิ่มบุญแล้วก็ได้รอยยิ้มกลับไปด้วย
เพราะเห็นน้องเต้นกัน น่ารักมากเลยอะ ใช่

นี่ตัวแม่ ค่ะใช่แล้ว นี่ตัวแม่ไง
ตัวลูกน่ารักจะตายมีลูกอย่างนี้รักตายเลย